ติดตามความพร้อมของทีมบุรีรำยูไนเต็ดกันก่อนนะครับ
ล่าสุดออกเดินทางไปสปลาวแล้วนะครับ
เพื่อทำศึกฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพรอบชิงชนะเลิศนัดแรกครับ

ออกเดินทางไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เพื่อแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก รอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับ
จะพบกับทีมล้านช้างยูไนเต็ดแชมป์พรีเมียร์ลีกของลาวครับ
ซึ่งก็นำทีมมาโดยสุชาวนุษนุ่มกัปตันทีมที่หายเจ็บเข่ากลับมานะครับ
หลังจากที่พักยาวตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะครับ
แล้วก็ยังได้โรเจริโอคูตินโยกองกลางคนใหม่ชาวบราซิลอีกด้วย
สำหรับบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับเป็นแชมป์รายการนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ
ด้วยการเอาชนะเบอร์เก็ตอัลกอร์จากกัมพูชาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ส่วนรอบชิงชนะเลิศในปีนี้นะครับ เปลี่ยนระบบมาเล่นแบบเย่าเยือนครับ
เพื่อไม่ให้มีการเสียเปรียบกันนั่นเองครับโดยนัดแรกนั้นบุรีรัมย์จะไปเยือนล้านช้างยูไนเต็ดนะครับ
ในวันพุธที่ สี่ มกราคมนี้ แล้วก็จะกลับมาแข่งขันที่ไทยนะครับ
ในวันอาทิตย์ที่ แปด มกราคมไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดจากสนาม
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ